อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้ว
สนุก

รื่องมาเล่าสู่กันฟังและมีคลิป
เด็ดมาโชว์ครับคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมเคยเห็นเรื่องราวต่อไป
นี้นะครับจะต้องอึ้งเพราะนี่คือ

ชมได้เลยครับ นี่คือความ

ขับรถปล่อยมือยังไม่พอ

นี่ อันนี้อย่าทำเป็น
ขาดห้ามลอกเลียนแบบนะครับ

เอ๊ะช้างทำไมอ่อนแอจัง
เลย เอาเอาเอาเอานั่นคือน้องหมา
นี่นะ มีหน้าถึงวิ่งแล้วล้ม
สงสัยจะหายใจไม่ออกนะหมานะ

เช้าๆแบบ

ดีกว่าครับครกมาสากมา
พริกแห้งลงน้ำมะนาวน้ำปลาร้า
ผงนัวน้ำปลาน้ำตาลน้ำกะ
เทียมลงใส่แล้วก็โคลกโคลกโคลกโคลกเสร็จปั๊บ

ลงแม่เป็นอันว่าเสร็จพิ
ทีงานนี้น้ำลายไหลเลยครับ

เป็นเครื่องจักรกลที่เห็นอยู่นั่นก็คือ

ไม่เกินห้านาทีก็ได้หลุมตามต้องการ
ใช้เวลาปลูกต้นไม้ไม่ยากครับ

ว่า อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ

ลดปัญหาและคือแก้ปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานแน่นอนครับ
หมดเวลาแล้วครับทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน